ของวงการบันเทิงเองค่ะมันก็ไปไหน
คนบันเทิงเองก็ไม่รอดนะคะล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
มีคนบันเทิงนะติดโควิดด้วยล่ะค่ะ
ไปที่คนแรกดีกว่านะคะอแมนดาออบดัมนั่นเอง
คนแรกคนนี้ค่ะสาวสวยดีกรีนางงามอแมนด้าออฟดัมนะคะ
แจ้งว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
หาเชื้อโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาล
เมื่อวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็ในขณะที่ได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตามมาตรการนะคะ
ที่ถูกต้องตอนนี้ก็อยู่ในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ได้แจ้งไปยังคนใกล้ชิดที่มีความเสี่ยงแล้วด้วยนะคะ
ให้เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการตัวเองด้วยนิดหนึ่งก็แล้ว
วันก่อนน้องอาแมนด้าเขาเพิ่งไปเป็นคณะกรรมการหนึ่งใน
กรรมการในการประกวดนางสาวไทยรอบห้าสิบคน
แต่ว่าในกองเขาก็มีการตรวจอะไรมาตรการเข้มข้นกันอยู่แล้ว
น้องก็ฝากบอกแล้วก็ฝากเป็นห่วงทุกคนด้วยที่แบบได้พบเจอกันวันนั้นนะคะ
ว่าให้กักตัวแล้วก็ตรวจเชื้อโรคด้วยนะคะ
เออนะคะก็ต้องดูแลเช็ครีเช็คกันนิดนึงแล้วกันนะจ๊ะ
ส่วนคิวงานต่างก็ต้องเลื่อนออกไปนะคะ
จนกว่าจะรักษาตัวเองให้หายก็แล้วกันนะอะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปต่ออีกคนนึงแล้วกันนะ อีกคนนึงค่ะ คือพิธีกรอารมณ์ดีเจนนี่ปาหนันค่ะ ทางค่ายต้นสังกัดเนี่ยออกมา
แล้วก็ในขณะนี้นะมีการคลั่นเนื้อคลั่นตัว
แล้วก็กักตัวอยู่ในที่พักเขาแล้วกัน
เพื่อรอเข้ารับการรักษาตัวค่ะ
ต่อที่โรงพยาบาลตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไปนะคะ
โดยงานทั้งหมดของเจนนี่ค่ะจะถูกเลื่อนออกไป
กว่าจะรักษาตัวหายเช่นเดียวกันนะคะ
เอาล่ะก็ถ้าใครรู้ตัวเร็วเนาะ
ก็ต้องบอกเพื่อนบอกคนที่ใกล้ชิดเรานะคะ
ให้เร็วที่สุดละกันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย
เขาก็มีเวลาในการเตรียมตัวนะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ